ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครเจอพฤติกรรมแบบนี้นะคะตอนที่ไปไหว้พระธาตุพนมที่จังหวัดนครพนม
แจ้งตำรวจนะคะอย่าปล่อยนะคะคุณผู้ชมเพราะแบบนี้เนี่ยคือ รองผู้ว่าราชการจังหวัด
แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่ามันทำไม่ถูกนะฮะมันเกิดแก๊งแก๊งหนึ่งค่ะไปยัดเยียดขายดอกไม้
ยัดใส่มือเลยนะถ้าก๊อฟไปไปเจอ
แล้วเขาบอกว่าเอามาซื้อดอกไม้นะเนี่ยทั้งเซ็ตเนี่ยร้อยหนึ่ง
เอามาเลยเอามาเลยยัดใส่มือคุณเนี่ย
คุณอย่าไปซื้อนะเท่ากับว่าเป็นการสนับสนุนเลยนะครับ
เพราะเจ้าหน้าที่บอกว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมบอกว่า
ไม่มีนะให้ไปขายเร่ขายนักท่องเที่ยวแบบนี้
เพราะที่นั่นเขาเตรียมดอกไม้ทูบเทียน
ไว้ให้บริการฟรีสามจุดด้วยกันเดี๋ยวจะบอกว่าตรงไหนบ้าง
และถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะบริจาคให้วัดก็ใส่ตู้ไปเลย
ไม่มีแบบนี้นะไม่เคยสนับสนุนให้พ่อค้าแม่ค้า
หรือว่าใครก็แล้วแต่มาเดินยัดเยียดขายดอกไม้ทุบเทียนให้กับประชาชนนะคะ
ล่าสุดค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมคุณธวัชชัยรอดงาม
ลงพื้นที่นี่ค่ะไปบริเวณหน้าวัดพระธาตุพนม
วรมหาวิหารเมื่อวานนี้นะคะไปตรวจสอบปัญหาที่เกิดขึ้น
ท่านยืนยันบอกว่าปัญหานี้เป็นวาระเร่งด่วนที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัด
กำชับให้ดำเนินการอย่างเข้มงวดแล้วก็เข้มข้นต้องหารือกันนะคะ
ว่าจะวางมาตรการป้องกันกลุ่มคนเร่ขายดอกไม้กลุ่มนี้ได้อย่างไร
ทีนี้ผู้สื่อข่าวค่ะก็ลงพื้นที่ไปด้วยไปไปสำรวจพบว่า
มีนักท่องเที่ยวบางส่วนถูกโขกราคาดอกไม้ทูบเทียน
ช่อละหนึ่งร้อยบาทคุณแค่นั้นนะคะ
แล้วไปพบพ่อค้าแม่ค้าที่เรียกขายดอกไม้เดินกันให้ควักเลยนะคะ
แต่พอเห็นผู้สื่อข่าวปุ๊บรีบหลบไปทางอื่น
แล้วก็พอถูกไล่ตามก็อ้างว่าเขาเร่ขายแบบนี้กันมานานแล้วนะคะ
หากไม่ให้ขายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอาชีพอะไร
แล้วเรียกร้องให้จัดระเบียบการขายดอกไม้ใหม่ด้วยค่ะ
คุณวรวิทย์พิมพนิษฐ์ในอำเภอพระธาตุพนมนะคะ
ก็นำคณะลงพื้นที่ด้วยพร้อมกับบอกว่า

ก็จะเรียกประชุมเพื่อหารือมาตรการป้องกันกันอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนรองผู้ว่าก็ฝากไปถึงคนที่มาสักการะ
ขอพรจากพระธาตุพนมที่อำเภอธาตุพนมนะคะ
บอกว่าดอกไม้ทูบเทียนที่นี่เขามีแจกฟรีสามจุด
จุดแรกก็คือภายในวัดหน้าพระอุโบสถ
จุดที่สองคืออยู่ทางทิศใต้ใกล้กับลานจอดรถ
จุดที่สามอยู่ด้านหลังองค์ธาตุพระนม
หากใครพบเจอแก๊งเร่ขายยัดเยียดดอกไม้แบบนี้นะคะ

แต่ถ้าเกิดว่าท่านต้องการทำบุญสมทบค่าดอกไม้ทูบเทียน
ก็สามารถหยอดเงินใส่ตู้บริจาคของวัดได้เลย

ท่านยังฝากย้ำด้วยนะคะว่าห้ามปิดทองพระพุทธรูป
ทุกที่ทุกจุดภายในวัด
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเจอใครเร่ขายแผ่นปิดทอง

รวมทั้งอย่าซื้อปลาถุงมาปล่อยในสระหน้าวัด
หรือหากถูกยัดเยียดให้ซื้อปลาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทันทีนะคะ
เรื่องคือหนึ่งหากใครถูกยัดเยียดขายดอกไม้ทุบเทียน
แจ้งเจ้าหน้าที่หากใครถูกยัดเยียดขายแผ่นปิดทอง
แจ้งเจ้าหน้าที่เพราะข้างในวัดไม่อนุญาตให้ปิดทอง

คือเมื่อวานเขามีคุณครูเขาพาน้องนักเรียน
ไปทัศนศึกษาแล้วก็ไปเที่ยวไหว้พระ
แต่แม่ค้าหน้าวัดบอกว่าเอาไปเลยแจกฟรีแจกฟรี

นั่นไง เออก็เลยกลายเป็นคลิปที่คุณครูเขาถ่ายออกมานะครับ
ค่ะก็อย่าไปสนับสนุนนะคะ